ข่าวนี้ค่ะโยกมาที่พี่อ้ำเลยคุณผู้ชม
อันนี้เป็นข่าวลือขีดเส้นใต้หนานะคะว่า
หลังจากที่เขากลับมาสวีทกันที่ฝรั่งเศสใช่ไหมคะ
รีเทิร์นรอบสองไหมล่ะพี่แจ๊ค
ประมาณนั้นแหละเข้าใจได้ถึงแม้ว่าจะไม่บอกนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะแหล่งข่าววงในลึกมาก

เนื่องจากนะคะพี่อ้ำเนี่ยค่ะทนพฤติกรรมเดิมของคุณพกไม่ไหว
อันนี้ข่าวลือนะคะเขาเมาส์มอยกันมา

คือแบบว่าประมาณแบบปาร์ตี้แบบว่านู่นนั่นนี่
แล้วมีแบบเสียงดังโวยวายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งไม่รู้เท็จจริงเป็นยังไงนะคะ
แต่ว่าพี่อ้ำพัชราภาเนี่ยจะออกงานวันศุกร์นี้นะคะ
ก็เดี๋ยวหลายคนไปเจาะไมค์สัมภาษณ์
แต่ว่าอีกอันหนึ่งเลยก็ต้องขอแสงความเสียใจด้วย

น้องน้ำตาลหมาตัวโปรดของพี่อ้ำนั่นเองนะคะ

แต่ท้ายที่สุดก็ยื้อน้องไว้ไม่ไหวแล้ว

ซึ่งคุณอ้ำก็รักสุนัขมากเลี้ยงหมาเยอะมากนะคะ
ก็เป็นภาพประทับใจของเขานี่แหละค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเป็นกำลังใจให้คุณอ้ำนะคะ
ทั้งเรื่องความรักแล้วก็หลายเรื่องด้วย
คนสวยไงก็ปั๊วอยู่แล้วล่ะค่ะ ใช่ค่ะ